สถานการณ์ทางจีนเขาก็ยืนยันว่า

เมื่อมันได้เวลาแล้วก็ต้องขออนุมัติ
ขออนุญาตการนำเครื่องบินบินเข้าไปด้วย
ก็เตรียมคณะชุดแพทย์ไว้แล้วอย่างเมื่อวาน
ท่านรัฐมนตรี ที่ท่านผบตอที่ช่วยกลาโหมที่
แจงหมดแล้วนี่จ๊ะ ถือว่าแผนรับมือในวันนี้พร้อมใช่ไหมคะท่านนายกคะ พร้อมมาหลายวันแล้ว

เลยประกาศปิดประเทศเลย นะครับ
มันก็จะเป็นการ ตัดสินใจที่ที่ที่ รวดเร็วเกินไป
แล้วก็สถานการณ์ยังไม่ถึงจุดนั้น
ประเทศไทยของเรามีประสบการณ์ในการรับมือกับสถานการณ์
รับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเหล่านี้เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ
กรณีการระบาดของโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ณเวลานี้ การคัดกรองและการเฝ้าระวังเป็นไปอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง
ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุข
ได้ยกระดับศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขเป็นระดับสาม
ให้สอดคล้องกับความรุนแรงของสถานการณ์
เพื่อติดตามสถานการณ์โรคทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างใกล้ชิด
และกำหนดมาตรการต่างได้อย่างเหมาะสม
รวมทั้งสามารถบริหารจัดการทรัพยากรด้านการแพทย์และสาธารณสุข
ทั้งในภาครัฐภาคเอกชนและทางทหาร
ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบการเฝ้าระวังค้นหาและคัดกรอง
ณช่องทางเข้าออกประเทศทั้งห้าสนามบินและช่องทางอื่น
ทั้งทางบกบริเวณชายแดนและทางเรือหน้าท่าเรือต่างๆด้วย
เพื่อคัดกรองผู้เดินทางมาจากทุกพื้นที่เสี่ยงอาทิ
เมืองอู่ฮั่น กวางโจว มณฑลกวางตุ้ง และเมืองอื่นๆที่มีการระบาด
ตามคำประกาศของทางการจีน
นอกจากนี้ยังมีความพร้อมในการรักษาส่งต่อ
และการจัดตั้งพื้นที่ควบคุมเมื่อมีความจำเป็น
ขอให้มั่นใจว่าการดำเนินงานของรัฐบาล
อยู่ในระดับมาตรฐานสากล การคัดกรองได้ผลดี
พบผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสนี้ แปด ราย
ทั้งหมดติดเชื้อจากประเทศจีน
โดยห้ารายแรกหายแล้วแพทย์ให้กลับบ้านได้
ซึ่งถือว่าเป็นการรักษาที่ได้ผลดี
เหลือผู้ป่วยอีกสามรายที่ยังคงรับการรักษา

ถือว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์นะคะก็เรียกว่าฉลองกันหายใจหายคอไม่ค่อยคล่องปอดเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีหลายข่าวค่ะถ้าเราเอาตั้งแต่ที่
ประเทศไทยหรือว่าเมืองใหญ่ๆเจอเนี่ยก็ตั้งแต่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาแล้วนะคะแล้วมันถูกสำทับด้วยข่าวเนี่ยจริงๆมันตีคู่กันมาอยู่ระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าเรื่องของการระบาดมันยังไม่ได้ถูกเอามาขยายชัดเจนว่าจริงๆแล้วประเทศไทยก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกัน
เผลอตอนนี้อาจจะอยู่ในลักษณะของกลุ่มประเทศเสี่ยงลำดับต้นซะด้วยซ้ำไป
ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเรารับนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนจำนวนมากนะคะ
นี่ก็เลยเป็นหัวข้อให้ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
มีการตั้งคำถามอยู่หลายแบบนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองการตรวจสอบนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่มาจากประเทศจีน
ไม่ว่าจะมาจากอูฮันโดยเฉพาะหรือว่ามาจากที่ใดก็แล้วแต่นะคะ
จะสามารถสาวไปถึงต้นทางได้ไหมว่าเขาไปขึ้นจากเมืองอื่น
แต่จริงแล้วมาจากอู่ฮั่นจะตรวจยังไงคะ

แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากนะคะ
ว่ารัฐบาลตัดสินใจอย่างไรในการจัดการกับปัญหานี้
โดยเฉพาะการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมจำเป็นหรือไม่ที่ต้องมีการลดจำนวน
หรืออย่างน้อยนะตอนนี้ไม่ควรจะให้นักท่องเที่ยวที่มาจากเมืองเสี่ยงของจีน
เข้ามาในประเทศไทยอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะคะ
ซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะชี้แจงแต่อาจจะไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะคะ
เพราะข่าวมันไปเร็วค่ะแล้วข่าวการแพร่ขยายมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อจริงแล้วมีคนหายนะคะ
คือหายจากโรคมีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเราอาจจะไปค่อนข้างจะกังวลเรื่องของคนที่เสียชีวิต
ซึ่งจำนวนมันก็ไปค่อนข้างเร็วค่ะทีนี้ในส่วนของเนื้อหาต่างต่างเนี่ย
สื่อช่วยกันทำข่าวหมดนะคะวันนี้เรามาสรุปล่าสุดกันอีกที
เพราะว่าเขาจะเช็คให้ตลอดเรื่อยด้วยนะคะเพราะตอนนี้อะไรก็เก่าได้เร็วมากค่ะสำหรับตัวเลข
วันนี้ค่ะหนึ่งท่านที่คุยกันกับเราในรายการนะคะอาจารย์เป็นนายกแพทยสมาคม

นายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมี

คำถามเยอะเลยคนไม่เรียนหมอก็จะ

คือแต่จริงแล้วโดยเบื้องต้นเอาอย่างนี้ก่อนนะคะอาจารย์

คือณตอนนี้เท่าที่อ่านมาทั้งหมดเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
จริงแล้วไข้หวัดตัวนี้ไข้หวัด สองพันสิบ
หรือว่าเชื้อไวรัสโคโรนาตัวใหม่ตัวนี้เนี่ย
จริงก็เหมือนไข้หวัดอื่น
เอาแค่นี้ก่อนเหมือนไข้หวัดอื่น
แต่พอมันมาใหม่ถ้าจะนึกภาพคล้ายไข้หวัด สองพันเก้า
พอเราเจอใหม่เราก็โอ้ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า ใช่
อันนี้ก็ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ
ตอนสองพันเก้าน่ากลัวมากจำได้

เทียบกันเอาแค่นี้สองพันเก้ากับเนี่ยสองพันยี่สิบเนี่ยนะคะ
แต่จริงมันคือสองพันสิบเก้าแหละมันเริ่มที่จีนเมื่อปีที่แล้ว
อันไหนน่ากลัวกันคะ
ถ้าดูคือไอ้ความน่ากลัวนี่เราดูอยู่ประมาณสาม สามปัจจัยอย่างใหญ่ๆนะครับ
อันที่หนึ่งคือการแพร่ระบาดที่เร็วไหมคนสู่คนเนี่ยเร็วไหม
จะเห็นว่าอันนี้สองพันเก้าเนี่ยชนะขาด
เห็นไหมฮะมาจากเม็กซิโกเข้าแคลิฟอร์เนีย
ปื๊ดเดียวข้ามมาเอเชียเต็มไปหมดทั่วโลกเลยเร็วมาก
คนสู่คนนี้เร็วมากในขณะที่สองพันสิบเก้าเนี่ยช้ากว่า
คนสู่คนยังมีหลักฐานน้อยมากคือไม่มากเท่าไหร่เลย
อันที่สองความรุนแรงความรุนแรงนี่ต้องถือว่า
เนี่ยนะฮะทั้งติดเชื้อในระบบไทยส่วนบนได้
คัดจมูกน้ำมูกไหลลงปอดก็ได้ด้วย

โอ้ไปใส่ไปในลำคอนี่นะเมื่อเทียบกับไข้หวัดธรรมดานะไข้หวัด
ใจธรรมดาเนี่ยมันลงไปในปอดเร็วมากเลย
แสดงว่ามันมีการจับไอ้เซลล์เนี่ยเวลาเข้าไปในเซลล์ในเยื่อบุ

อันนี้เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะรุนแรงกว่าไข้หวัดธรรมดา

ตอนนี้ก็มีรายงานในรายงานลักษณะทางคลินิกออกมาแล้วนะครับ

ก็มีคนดูว่าหนึ่งอาการของระบบทางใจส่วนบนเนี่ยไม่ค่อยมาก
ที่ว่าคัดจมูกเจ็บคอเนี่ยไม่ค่อยมา
ในขณะที่ไข้หวัดใหญ่ตัวไหนก็แล้วแต่

ท้องเสียไอ้พวกโคโรนานี่ก็มีท้องเสียได้นะ

แต่ลงที่เดียวลงไปเยอะมากคือเข้าไปในปอดเลย

มันก็รู้สึกว่าในพื้นที่จำกัดแต่บังเอิญ
มันเข้าไปในปอดแหล่งสำคัญของเราพอดีนะฮะ
อันนี้ก็เลยดูว่าอันตรายไหมก็อันตรายอยู่เหมือนกัน

มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
แต่ที่มันน่ากลัวกว่า มันไม่มียาไงมันยังไม่มียาไง ค่ะอาจารย์
ไอ้สองพันเก้านั่นน่ะเรามียาแล้วเรารู้แล้ว

ตอนเริ่มต้นระบาดเนี่ยเกรงว่ายาจะไม่พอ
แต่ว่าสักพักหนึ่งก็มีการผลิตยาเตรียมมาอย่าง
เพราะฉะนั้นเรามียาที่ปราบไวรัสนี้โดยตรงเลยนะ

กินปุ๊บยิ่งถ้าหากว่าสมมุติว่าคุณจอมขวัญ

ตรงนี้นะฮะกินยาช้าประมาณหนึ่งสองชั่วโมงนะ
พรุ่งนี้หายเลยเร็วมากแต่ตัวนี้

แล้วก็จำนวนเชื้อที่เรารับเข้าไป

ร่างกายก็สร้างภูมิต้านทานทันมันก็ใช้เวลานาน
อันนี้มันก็เกิดการอักเสบเยอะเราจะสู้ไม่ทัน
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหัวข้อที่สองคือหัวข้อความรุนแรงเนี่ยอาจจะสรุปไม่ได้
ว่าเมื่อปีสองพันเก้าหรือของสองพันสิบเก้าแรงกว่ากัน
เพราะว่าออกอาการออกอาการเด่นเนี่ยคนละคนละส่วนของร่างกาย

แต่ทีนี้มีอาจารย์มีหัวข้อที่สามไหม

ตอนที่เริ่มไข้หวัดใหม่

คือยาอะไรเนี้ยจะสองพันห้าไอ้ยา
มันใช้ปราบเชื้อไวรัสได้ทุกชนิด
ไม่ว่าไข้หวัดนกไข้หวัดธรรมดาเนี่ยใช้ได้หมด

มันมียาที่ผลิตไว้ใช้กับโรคอื่น
ที่สามารถปราบ สองพันเก้า ที่ตอนนั้นแม้จะเป็นสายพันธุ์ใหม่ได้ด้วย
ได้ด้วย อ๋ออาจารย์แล้วเราลองลองใช้ยาอันนั้นกับ สองพันสิบเก้า ไหมคะ ไม่ได้
ไม่ได้มันมันคนละมันคนละพันกัน
คือมันยาที่เราปราบไอ้ไวรัสสองพันเก้าเนี่ย
มันเป็นยาที่มีเฉพาะเจาะจงคือยาที่เป็นสมัยใหม่ของเรา
เรียกว่ามันต้องไปดูแล้วกลไกการแบ่งตัวของเชื้อมายังไง
มันเข้าไปยังไงแล้วมันไปแบ่งตัวในเซลล์ยังไง

ไอ้ยาเนี่ยมันไปบล็อกปุ๊บไอ้นี่มันออกไม่ได้อะไรหรือมันระเบิดไป

คือระบาดเรื่องของการระบาดเนี่ยสองพันเก้าระบาดเร็วกว่า นะคะ เร็วกว่า

อาจจะบอกว่า ใกล้เคียงอาจจะอาจจะบอกได้ว่าใกล้เคียงไม่สามารถตัดสินได้
แต่เรื่องของยาสองพันเก้าตอนนู้นเนี่ย
มันมียาที่ใช้ได้อยู่แล้วกับโรคอื่น
ก็เลยใช้บล็อกไอ้สองพันเก้าได้

ยังไม่มียาที่เรียกว่ายืนยันชัดเจน

ต้องรอการพิสูจน์ก่อนอย่าเพิ่งรีบ

หัวข้อที่สองคือ จอมขวัญเข้าใจถูกไหมคะอาจารย์ว่า
จริงแล้วเป็นรักษาหาย

คือไอ้ตัว สองพันสิบเก้า เนี่ยเป็น
อาการหายมันหายได้อยู่แล้วนะ
เพราะเห็นว่าเชื้อตัวนี้อย่างที่เมื่อกี้เรียนไว้เนี่ยฮะ
ถ้าหากว่าสมมุติว่าเชื้อนี้เข้าไปจำนวนน้อย
แล้วก็ใช้เวลานานกว่ามันจะไปบุกเป็นในปอด
ก็เท่ากับเป็นการทำให้ร่างกายเราจะมีภูมิต้านทาน
เพราะร่างกายเราจะมีภูมิต้านทานสู้กับเชื้อโรคเสมอ
คราวนี้ถ้ามันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะว่าเราจะรับเชื้อกันไปช้า

เพราะฉะนั้นถ้าในคนหนุ่มสาวอะไรอย่างนี้

แล้วก็เขามีอาการที่เรียกว่าต่อสู้กันได้
เพราะว่ามันก็จะสร้างภูมิต้านทานมาก็จัดการหายได้

คนที่ตายในสองพันสิบเก้านี่นะฮะสูงวัย
ภูมิคุ้มกันเนี่ยเราถือว่าภูมิต้านทานเนี่ยช้า

เพราะฉะนั้นเวลาเชื่อเข้าไปเข้าไปเข้าไปนี่นะฮะ
กว่าจะมีปฏิกิริยาโอ้โหชื่อเข้าไปเยอะมาก

อันที่สองคือว่าคนสูงวัยเนี่ยปอดนี่นะฮะ
หลายคนเนี่ยหัวใจเนี่ยมันมีพลังสำรองไม่
ไม่ดีเท่ากับคนอายุเมื่อตอนเข้าอายุยี่สิบปี

ลำบากเลยพวกถุงลมโป่งพองพวกนี้นะฮะพอ
เวลาเข้าไปปุ๊บอักเสบปั๊บ
ก็จะต้องแย่เลยคือหายใจไม่ทัน
หายใจไม่พอออกซิเจนไม่พอ
ก็จะสู้คนที่มีพลังทำรอง
เพราะฉะนั้นคนที่จะถึงแก่กรรมนี่คือคนที่สูงวัย
ปอดหัวใจไม่แข็งแรงพวกนี้จะมีโอกาสแย่

ถ้าพูดว่ารักษาหายไม่ผิดใช่ไหมคะอาจารย์

คือในเมืองไทยที่ตอนนี้ที่มีอาการเหมือนไข้หวัดใหญ่
ต้องไม่ลืมว่าไม่ใช่เฉพาะแปดรายที่มีไอโคโรนานะ

คือไข้หวัดธรรมดาที่เราเห็นไข้หวัดเอก็ยังมีอยู่นะฮะ

ในประเทศไทยตอนนี้ยังมีไข้หวัดใหญ่
ระบาดน้อยๆอยู่ตลอดเวลา

อันนี้ที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยคือรักษาหาย
โดยที่จริงมันขึ้นอยู่กับว่า
คนรับเชื้อร่างกายแข็งแรงหรือไม่

ซึ่งคนที่สูงวัยมีความเสี่ยงมากกว่า

คือความเสื่อมของร่างกายมันเป็นไปอยู่แล้ว

ทำงานได้ไม่เต็มที่ ก็ยิ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยง ถูกต้อง

เหนือจากนี้แล้วเนี่ยอันนั้นคือสภาพทั่วไปของคนรับเชื้อ
แต่สิ่งที่จะเป็นตัวแปรผันได้ก็คือ รับช้าหรือรับเร็วมันยังไงคะอาจารย์
ผมหมายผมหมายความว่าอย่างนี้ คือในการรับเชื้อเข้าไปเนี่ย
เราไม่ทราบนะว่าเวลาที่เราสูดเข้าไปเนี่ยเราสูดเข้าไปทีเดียว

ทุกท่านแทบจะดูจะเหมือนกับข้าศึกบุกเรานะฮะ
ถ้ามาทีเดียวสิบล้านตัวเข้าไปในปอดเลยเนี่ย
โอ้โหจะมีการอักเสบเยอะ ตั้งรับไม่ทัน ตั้งรับไม่ทัน
ถ้าสมมติเรารักแบคทีเรียสิบตัวสิบตัว
เดี๋ยวมันค่อยไปช้ามันแบ่งตัวมันก็ไม่เร็วมาก

สูดเฮือกใหญ่เหรอคะ สูดเฮือกใหญ่เข้าไปลึกๆหรือเปล่าด้วยมันมัน

จะเห็นว่าคนที่ที่จะถึงแก่กรรมได้จะมีปัจจัยเสี่ยงเช่นหนึ่ง

เพราะฉะนั้นจะมีโอกาสที่จะสูดเอาเชื้อนี้เข้าไป
ในปอดในถุงลมเนี่ยได้ง่ายขึ้นช่วย
ถ้าหากว่าคุณไม่ได้พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ
ให้มันเชื่อค่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปของมันเอง
ตามระบบลมหายใจเข้าออกธรรมดาเนี่ย
ผมว่าคุณอาจจะมีภูมิต้านทานสร้างภูมิต้านทานทัน
ถ้าคุณเอาเชื้อใส่เข้าไปทีเยอะๆเลย

ความหมายของอาจารย์อมรแบบนี้ไหมคะ
คือไม่ว่าจะเป็นหัวข้อว่ารับเชื้อเข้าไปเร็วหรือช้า

คืออาจารย์หมายถึงจังหวะการหายใจเหรอ?

อันที่สองคือจำนวนเชื้อที่ได้รับเข้าไปเนี่ย

อันที่สามเราไปสูดมันตั้งใจสูดเข้าไปในปอดที่ลึกอย่างนี้

นะไม่ได้ไปสูตรมันก็เราก็ให้เจตนาปกติธรรมดาทั่วไป
เชื้อมันก็อาจจะอยู่แถวนี้แถวนี้ติดอยู่แถวนี้

เราก็อาจจะมีเวลาที่สร้างภูมิต้านทานต่อสู้กับมันทัน
การทำแบบไหนคะที่รับเชื้อเร็วเข้าไปมาก
ก็ผมว่า หอบการหอบการหายใจ เข้าไปสูด หอบเหรอคะอะหอบ
สมมุติว่าในห้องนี้นะฮะเกิดมีเชื้อโคโรนาลอยฟุ้งอยู่
เรา เราคนหนึ่งนอนอยู่เฉยๆ คนหนึ่งวิ่งออกกำลังกาย ออกกำลังกาย

ประมาณสองหรือสามเท่าของคนที่นอนอยู่เฉย

อาจารย์ค่ะแต่ว่าโดยทั่วไปที่เขาบอกก็คือ
ควรจะรักษาร่างกายให้แข็งแรงแล้วคนไปออกกำลังกายมันจะเลี่ยงได้เหรอคะ

นั่นคือภาวะที่ปกติคุณไม่ได้เป็นอะไร
คุณควรจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเสมอ
แต่จะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีไข้เจ็บป่วยไม่สบาย
ก็บอกให้นอนหลับพักผ่อนอย่าไปออกกำลังกาย
เพราะตอนนั้นร่างกายต้องการพลังทั้งหมดมาต่อสู้กับเชื้อโรค

ออกกำลังกายคือตอนที่แข็งแรงดีคนละภาวะกัน
ที่พูดถึงการหอบหรือการสูดหายใจเข้าไปอย่างอย่าง

คือสมมุตินะคะคนไปออกกำลังกายไม่ได้แปลว่า
คือร่างกายแข็งแรงนะคะก็ไปออกกำลังกายตามปกติของ เขาเนี่ย อ่าอ่าฮะ
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่อาจารย์พูดถึงใช่ไหมคะ?
อาจารย์หมายถึงคนที่แบบเริ่มมีอาการแบบเริ่มเวียนหัวคันเนื้อคันตัว
เริ่มมีไข้แต่ยังจะไปออกกำลังกาย จะสู้กับไวรัส ใช่

คือถ้ามีอาการขันเนื้อขันตัวเริ่ม
ต้องพักแล้วเพราะว่าเพราะว่าเชื้อมันเริ่มอยู่ในคอ

เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ
จริงแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้เข้าไปเยอะ
และมันไม่ได้เข้าไปเร็วหรือว่าลึกจนเข้าไปสุดป่อ

คือแล้วร่างกายมีเวลาที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน

นอกเหนือจากการได้ยาจากหมอ ถูกต้องเพราะฉะนั้นบางคน
อาจารย์ เพราะฉะนั้นคนที่หายจากโรคนี้นะฮะ

ขอน้ำเหลืองไปดูแล้วก็ไปดูซิว่า

เขาอาจจะไปสร้างมาแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวให้ยาเข้าไปทีหลังก็ได้
อันคนที่หายป่วยเนี่ยถ้ามีภูมิคุ้มกัน
ซึ่งน่าจะมีนะฮะเอาไปสร้างเป็นยาได้

คืออันนี้คือติดต่อทางระบบทางเดินหายใจ
เท่านั้นก็คือที่ต้องหัวเท่านั้น ปากจมูก

น้ำลายน้ำมูกไอจามอันนี้ที่เขาพูดถึงใช่ไหมคะ

ทีนี้ตกลงดวงตาเนี่ยติดได้ใช่ไหมอาจารย์คะ

ที่เกิดขึ้นได้ในทางลมทางเดินหายใจเนี่ย

ซึ่งเยื่อบุต่างๆเนี่ยตานี่ก็มีส่วนที่อย่างเงี้ย

มันอาจจะมีเขาเรียกมี receptor มีตัวที่ให้เชื้อโรคเนี่ย

หรือไม่อีกทีนึงมันไหลลงไปแล้วก็ไปเข้าไปอยู่ในโพรงจมูกลงไป
ก็เหมือนกับรับทางปากแต่มันจะได้ปริมาณน้อยมาก
เพราะฉะนั้น ค่ะ แต่ว่าทฤษฎีนี่คือทฤษฎีนะฮะ
ในความเป็นจริงตัวนี้เราต้องพิสูจน์อีกทีนึงว่า

เชื้อสามารถที่จะเข้าไปทำให้เกิดมีความผิดปกติของเซลล์
จริงหรือไม่อันนี้คือดูดูอีกที
เมื่อไหร่อย่างนี้ปุ๊บต้องดูที่ตาด้วยให้ระวังไว้ก่อน

ไม่ว่าจะเป็นจากการไอหรือจามของผู้ที่มีเชื้อ

แต่อย่าลืมว่าต้องกลับไปที่มากน้อย
ได้รับมาก ได้รับน้อยร่างกายแข็งแรงหรือเปล่าใช่ไหมคะ ใช่มากน้อยด้วย ใช่ใช่

มันมีภาพข่าวที่เห็นว่ามันมีการพ่น

แปลว่ามันก็ลอยอยู่ในอากาศ
พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อใช่ไหม ใช่ก็ถูกต้องไงฮะ ใช่ คืออย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติแบบเราเดินถนนแล้วแบบไม่มีคนไอคนจามต่อให้ไม่ใกล้กันนะคะ
มันก็ลอยลอยแขวนแขวนอยู่อย่างเงี้ป่ะคะ ก็เหมือนแบบติดหวัดปกติ ใช่ ถูกต้องคืออย่างนี้
คือลักษณะการการการแพร่เชื้อตอนนี้นี่นะน่าสนใจ
ตรงที่ว่า มันเขาก็บอกว่าส่วนมากเป็นแท็บเล็ต
คือเป็นถ้าคุณจะติดกันใกล้ๆอย่างเงี้ย
คุณต้องโอ้ต้องไอแล้วรีบดูดสูดเข้าไปเลย
แต่ดูจากลักษณะการที่อยู่ดีคนตั้งเกือบร้อยคน

สามารถที่จะลอยอยู่ในอากาศได้สักพักหนึ่ง
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราเราสูดเราอาจจะไม่ต้องใกล้กันมาก

กรณีแบบอยู่ในอากาศ แห้งแล้วเหมือน
อากาศแห้ง แล้วนี่มีฝุ่นด้วย
ไม่รู้ช่วยกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับ

คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับน้องที่เป็นนักศึกษาปริญญาโทแพทย์จีน
นะคะที่มหาวิทยาลัยแพทย์จีนหูเป่ยนะคะแน่นอนค่ะเป็นหนึ่ง
คนที่ตอนนี้ก็คนไทยก็ห่วงนะคะว่าอยู่กันยังไงบ้างนะคะ
คุณปวันรัฐทัพทัพธวัฒน์นะคะหรือว่าเรียกชื่อเล่นนะคะคุณป้ายค่ะ

ยิ้มได้หน้าตาสดใสแปลว่า แปลว่าสถานการณ์โอเคขึ้นไหม
ตอนนี้ณตอนนี้โอเคอยู่ค่ะ
คืออย่างนี้นะคะคือณตอนนี้เนี่ยคนก็ห่วงคนไทย
แน่นอนล่ะเราคนไทยนะเราก็จะห่วงคนไทยมากเป็นพิเศษหน่อยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยคนไทยในหูเป่ยหรือว่าในอู่ฮั่นก็แล้วแต่เนี่ย
ติดต่อกันเองภายในด้วยไหมคะคือรวมกลุ่มติดต่อกันเองอยู่แล้วไหมคะ
ติดต่อกันเองอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคือที่นี่เขาก็จะมีการสร้างกลุ่มสนทนา
สำหรับ เด็กที่อยู่ที่นี่ เพราะว่ารับการติดต่อจากกงสุลที่ปักกิ่งมาอืม อืมและ
แล้วคือเขาก็มีการรวบรวมนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะในในอู่ฮั่นเองเนี่ยนะคะ
เฉพาะในอู่ฮั่นเนี่ยตอนนี้เหลือคนไทยที่ยังอยู่กี่คน
นักศึกษาประมาณห้าสิบแปดคนค่ะ แล้วก็ จะมี กลุ่มกลุ่มอื่นที่มาทำงานหรือว่าแบบว่า มาท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้กลับอะไรเงี้ยน่าจะประมาณสักสิบคนได้อะค่ะอ่าแล้วถ้า ทั่ว อืม
เป็นตัวเลขที่รัฐบาลใช้อะเนาะประมาณสักเนี่ยอยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบคนนะคะแล้วแล้วถ้าทั่วหูเป่ยเลยล่ะคะ
ถ้าผู้หูเป่ยตอนนี้จำนวนมันยังไม่ค่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเก็บข้อมูลเฉพาะที่อยู่ในอู่ฮั่นเท่านั้น
อ่าแล้วคนในอู่ฮั่นตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่คุยกันเอาล่าสุดเนี่ยค่ะตอนนี้ช่วงเย็นของไทยนะคะ
ตอนนี้ทุกคนมีอาหารกินมีน้ำดื่มเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ตอนนี้เรียบร้อยเอ่อมีพอได้ซื้อมาตุนกันไว้บ้างค่ะเพราะว่าคือหลังจากที่คือทางทางรัฐที่เนี่ยเขาประกาศว่าปิดเมืองก็คือนักศึกษาเนี่ยก็พยายามออกไปหาซื้อพวกอาหารก็น้ำดื่มมาตุนไว้
แต่คือมันก็จะแบบลำบากนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับช่วงนี้ด้วยว่ามันเข้าช่วงตรุษจีนของที่เนี่ยค่ะ ค่
ร้านค้าเดิมทีมันปิดอยู่แล้ว แล้วช่วงช่วงที่บอกพอเริ่มมันมีเริ่มโรคระบาดมาอย่างเงี้ยค่ะ
นี้มันก็เลยยิ่งแบบว่ารังคาญมาก
แต่ทีนี้มันเฉพาะพื้นที่นะคะเฉพาะแล้วแต่พื้นที่
คือตอนนี้เนี่ยนะคะที่เอาอย่างนี้นะคะป้ายจ๋าคือว่าเวลาเราบอกว่าปิดเมืองเขาสั่งปิดเมืองไม่ให้เข้าไม่ให้ออกเนี่ยนะคะคือคนก็จะไปนึกถึงภาพหนังภาพซีรีส์ที่มันน่ากลัวมากนะ
จริงโดยสภาพทั่วไปเออที่เราอยู่อะค่ะมันแย่แค่ไหนหรือว่ามันมันก็โอเคมันพอได้แหละ
คืออย่างหนึ่งเลยคือตอนนี้ที่อู่ฮั่นนะคะด้วยสภาพอากาศที่มันค่อนข้างหนาวจัดด้วยอยู่แล้วอะค่ะ
ในส่วนของการเดินทางนี่แบบระบบรถของเขานี่ตอนนี้ยังเปิดให้บริการอยู่ไหมคะหรือเริ่มเปิดแล้วไหมคะหลังตรุษจีน
ไม่ไม่มีค่ะ คือตั้งแต่ที่ปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มาค่ะ คือพวก ระบบขนส่งสาธารณะพวกรถเมล์รถไฟฟ้าใต้ดิน แท็กซี่ คือเขาหยุดมาเป็นสัปดาห์แล้วค่ะ
แล้วอย่างเมื่อคืนนี้ค่ะก็มีแจ้งข่าวคือ เอ่องดใช้รถยนต์ส่วนตัว
สามารถแจ้งเหตุฉุกเฉินได้ว่าสมมติใครที่ต้องการไปโรงพยาบาลในกรณี
ที่แบบว่ามีอาการป่วยหนักคือสามารถแจ้ง
แล้วเขาก็จะอาจจะมีการส่งรถมารับแต่ว่าเฉพาะในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆค่ะ อื
ป้ายค่ะเวลาที่เราเห็นคือไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคนจีนด้วยกันเองเนี่ย
สภาพเมืองมันน่ากลัวเหมือนในหนังอย่างที่แบบเราพยายามจะจินตนาการกันไหม
หรือไม่หรอกก็แค่อยู่ในบ้านเป็นหลักเฉย
ส่วนใหญ่อยู่ในบ้านกันเป็นหลักส่วนใหญ่ค่ะ
อ่าแล้วเขามีแบบเขามีมาพ่นยามีแบบ
คือมีอะไรให้เราเห็นบ้างไหมคะว่าเขาพยายามจัดการในเมืองอะค่ะ
อันนี้คือต้องบอกว่าอย่างอย่างอย่างตอนเนี้ยที่อยู่อะค่ะอย่างมาที่มหาลัยตอนนี้
ยังไม่มีในส่วนโซนโซนนะคะที่อยู่คือยังไม่มีการมาทำความสะอาด
หรือว่ามีการแบบว่ามาเช็คอะไรเงี้ยคือยังไม่มีแต่ว่าตามข่าว
คือบางพื้นที่ก็เริ่มมีบ้างแล้วค่ะ
ตามโรงแรมหรือตามห้างสรรพสินค้าอะไรก็พอมีบ้างแล้ว อ่า
ค่ะในในส่วนของเราที่เราเป็นคนที่อยู่ที่นู่นเนี่ยนะคะ
คือการสื่อสารภายในเมืองเองหรือมณฑลเอง
เขาเข้มข้นแค่ไหนคะว่าต้องทำอะไรบ้างให้ทำอะไรห้ามทำอะไร

ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ส่วนใหญ่คือเหมือนกับว่า
เขาก็พยายามแชร์ข่าวในโซเชียลมีเดียของที่นี่ค่ะ
ตามกลุ่ม WeChat หรือว่าตามมือของเขานะคะ
ก็จะมีการแจ้งว่าควรจะปฏิบัติตัวยังไง
มีการป้องกันยังไงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนพอสมควรเหมือนกันค่ะ อืม
ป้ายค่ะในส่วนของป้ายเองเนี่ยตอนนี้เอาเอาของหนูเลยนะ
หนูมีหนูมีอาหารกินกี่กี่หนูมีอาหารกินกี่วันคะ
เตรียมไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ โอ้สัปดาห์หนึ่ง
สัปดาห์นี้ไม่ได้กระเบียดกระเสียนใช่ไหมคือก็กินเต็มที่ใช่ไหมคะ
ก็พอได้ค่ะ ป้ายป้าย
ป้าอยากกลับบ้านก่อนไหมหรือว่าป้าคิดว่าเขาน่าจะ
เออใช่ไหมคะคือณตอนนี้เนี่ยเด็กไทยทุกคน
ถ้าสมมุติแบบรัฐบาลส่งไปรับหรือติดต่อเอาออกมาได้
คือทุกคนพร้อมออกใช่ไหมไม่ไม่ไม่มีใครอยากรออยู่ใช่ไหมคะ
ก็คือส่วนใหญ่คือตามตามที่ในกลุ่มเขาแจ้งกันนะคะ
อืมคือน้องเด็กที่เนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนอยากกลับบ้านหมดเพราะว่าคือทุกคนไม่รู้เลยว่า
โอเค ตอนนี้เขาแจ้งว่าพอ จะคุมสถานการณ์ได้อืม
คือเราไม่รู้ว่ามันจะ ไอ้โรคติดต่อตรงนี้มันจะนานแค่ไหน
แล้วเขาจะควบคุมได้ระดับนี้ได้ไปอีกนานแค่ไหน
ก็คือกลัวว่ามันมันจะยิ่งยาวไป

ทีนี้พี่ถามหน่อยคือว่าถ้าสมมุติเอาตามข่าวเลยเนี่ยนะคะ
ในจีนมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงธันวาคมแล้วใช่ไหมคะ

แล้วก็เพิ่งช่วงเสาร์อาทิตย์นี้แหละที่มันพีคมากในแง่ของการตามข่าว
นับตั้งแต่ธันวาคมจนถึงตอนนี้เนี่ยค่ะ
คนในนั้นกันเองคุยว่ารัฐบาลเขาถือว่าคุมอยู่ไหมคะ
น่าจะคุมเขาบอกคุมได้แต่ว่ามันช้าไปไปหน่อย
แล้วถ้าที่มันมีข่าวบอกว่าก่อนที่จะประกาศปิดเมืองเนี่ย
มีคนออกมาตั้งหลายล้านคนเนี่ยนะคะข้างในคุยกันว่ายังไงบ้าง
คืออาจจะเพราะว่าตอนนั้นเขายังคงไม่ทราบแน่นอน
ว่าเชื้อตัวนี้มันยังไงมาคะคือแล้วด้วยความที่ว่ามัน
อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ของที่นี่อะค่ะ
คนมันก็เลยไหลออก ทีนี้มันอาจจะแบบว่าควบคุมตรงนั้นชัด
มีการประเมินแล้วก็สื่อสารกันภายในมณฑลหรือว่าในในเมืองไหมคะ
ว่าเขาประเมินว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายอีกสัก อีกสักกี่วัน
หรือกี่สัปดาห์หรือว่าเป็นหน่วยเดือนคะ
ตอนนี้ในส่วนของ คนที่อยู่ตามบ้านเนี่ยนะคะ
คือ มัน มีหน้ากากมียาฆ่าเชื้อมีอะไรอย่างนี้
คือกันหมดใช่ไหมตัวป้ายเองก็มีใช่ไหมคะ

เพราะว่าคือไม่ไม่ค่อยพอแล้วอะค่ะ
เพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าคือสมมติถ้าอย่างมหาลัยบางที่ที่น้องเขาอยู่กันในเมืองเนี้ยค่ะ
เขาจะยังพอหาขายยาตามห้างสรรพสินค้าได้
แต่อย่างตัวโมเองอะมันจะเหมือนกับว่าค่อนข้างออกมาจากใจกลางเมืองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้มันก็เลยจะหาซื้อพวกอ่าพวกเจลทำความสะอาดไม่ค่อยได้แล้ว
คือของมันขาดสต็อกมาเป็นหลักสัปดาห์แล้วอะ ไอ อืม

คือตอนนี้ลำบากคือเรื่องเรื่องผ้าปิดปากตรงเนี้ยค่ะ อืม
คือตอนแรกพี่จะถามว่า จะให้ความช่วยเหลือยังไง
คือไม่มีอะไรที่ดีที่สุดนะตอนนี้คือช่วยพาหนูกลับบ้านหน่อยใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นเรื่อง เอาอย่าง
นะคะเดี๋ยวคือจริงแล้วคือทางรัฐบาลก็พร้อมอยู่แล้วนะคะ
เขาประสานงานกันอยู่นะคะและคิดว่าคงไม่นานแหละน่าจะช่วยคนไทยกลับมาได้นะคะ
เดี๋ยวยังไงเบื้องต้นสุดท้ายป้ายพูดแทนน้องหน่อยค่ะว่านะตอนนี้อะไรได้บ้าง
หรือต้องต้องการอะไรเป็นพิเศษหรือว่าอย่างน้อยอยากให้ภายในกี่วันที่ไปรับกลับบ้านหน่อย
คืออะไรก็ได้ที่หนูต้องการตอนนี้ต้องการอะไรบ้างคะ
คือจริงๆตอนนี้ด้วยความที่ว่าคือทางกงสุลเองอะค่ะเขาก็ได้ติดต่อเหมือนมีการรวบรวมจำนวนอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
คือเขาก็แจ้งมาเรื่อยนะคะว่าคือทางการก็พยายามจะพาเด็กที่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้
คือทุกคนก็เข้าใจว่าทุกอย่างมันมีขั้นตอนต้องใช้ระยะเวลาคือทุกคนก็ก็พอ เตรียมตัวรออยู่อะค่ะว่าจะได้กลับ
เบื้องต้นที่ได้มีการ สื่อสารกับทางไม่ว่าจะเป็นกงสุลหรือว่าสถานทูตนะคะ ทางทางการประเมินไหมว่าน่าจะรับเด็กไทยคนไทยกลับบ้านได้ภายในกี่วันคะ
ตอนนี้ยังยังแจ้งได้ไม่ไม่แน่นอนนะคะ ทางพี่ อืมอากาศ
อากาศตอนนี้ที่หูเป่ยเป็นไงบ้างคะ

ฝนตกค่ะมันมันฝนตกเหมือนวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยอากาศมันเย็นอยู่แล้ว

เดี๋ยวนะป้ายจ๋าป้ายถือสายแป๊บนึงนะพี่พี่ขวัญอยู่ในรายการกับอาจารย์อมรนะคะ
อันนี้เผื่ออาจารย์ค่ะคือสภาพอากาศที่อุณหภูมิต่ำคือหนาว
แล้วยิ่งชื้นมีฝนตกอันนี้ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
สำหรับเชื้อตัวนี้นะ ก็ถ้าหากว่ามันเป็นอากาศเย็น แล้วก็มีความชื้นอยู่ด้วย ใช่ค่ะ
ก็ทำให้ไอ้เชื้อเนี่ยถ้าสมมติมีการอยู่ในอากาศเนี่ยก็จะอยู่ได้นานขึ้น
ท่านจะเห็นว่าส่วนมากไข้หวัดเนี่ยนะไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะระบาดก็ต้องระบาดในหน้าหนาว
ไอ้หน้าร้อนๆไม่เคยมาหรอกครับมันอยู่ไม่ได้
คือมันไม่ได้จะทำให้ละอองที่มันออกมาจากร่างกายคนที่มีเชื้อมันมันมันจะหนักแล้วตกพื้นใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม อาจารย์ อ๋อไอ้ฮะคือ
ไอ้ส่วนที่ออกมาจากที่เราไอจามมาแรงๆนี่มันอาจจะส่วนที่มีน้ำหนักเยอะมันตกพื้น

แต่มันจะมีบางส่วนซึ่งสามารถจะลอยอยู่ในอากาศได้
เพราะฉะนั้นน้อง เพราะฉะนั้นน้องที่อยู่ในเมืองที่เป็นเมืองระบาดเนี่ย เล็กได้

ผมก็แนะนำว่าตอนนี้ที่เขาบอกก็คืออยู่ในบ้าน
ถ้าอยู่ในบ้านนะครับถ้าในที่บ้านไม่มีใครไปป่วยอะไรเนี่ย

แต่ว่าขอให้มีอาหารการกินให้เรียบร้อยแล้วก็มีขวัญกำลังใจให้ดีนั่นแหละ

ป้ายอยู่ไหม เอ่ยอ่าป้ายคือก็ไม่มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม ค่ะ
คำแนะนำที่ใช้อยู่ดีที่สุดแล้วนะ

แล้วก็ยิ่งหน้ากงหน้ากากมันไม่มีเนาะค่ะ
การเดินทางถ้าจำเป็นต้องระวังโอ้ยจะไปเตือนเขาทำไมเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะ

อินเตอร์เน็ตที่นู่นไม่มีปัญหาใช่ไหมคะเวลาติดต่อกับกงศูนย์
ติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่ไม่มีปัญหาเนอะ

ก็ทางบ้านก็ติดต่อมาตลอดอะค่ะโทรหาทุกวัน
พูดไงดีเอางี้เป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวตามข่าวร่วมกัน
รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเตรียมการอยู่เหมือนกันนะคะ

สวัสดีค่ะ ไม่รู้ทำไงเนอะ

กำลังใจเขาก็ดีพอสมควรส่วนหนึ่งเพียงแต่อยากจะกลับบ้าน
แต่ว่ากำลังใจผมเชื่อว่าเขาดีนะ
ตั้งแต่ที่ดูจากที่เขาตอบคำถามทั้งหลายแหล่เนี่ย

เดี๋ยวเรามาทั้งชื้น ร้อนฝุ่นด้วยนะ
ฝุ่น ฝุ่นด้วยนะคะสักครู่ค่ะ

คือที่เราพอจะนึกออกเนี่ยคือเวลาเป็นหวัดเนี่ย
ไอจามมันก็จะมีสารคัดหลังออกมา

แต่เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันก็คือว่า เอ่อเวลา
คือเราคิดว่าเมื่อมันเป็นละอองฝอยมันน่าจะหนัก

ใช่ใช่เพราะว่าบางส่วนเนี่ยส่วนที่หนัก
ถ้าเบิร์นมีเมือกมีอะไรมากมันก็จะตกขึ้นในเทียนควัน
แต่พวกที่มันหนักไม่มากถ้ามันมีปริมาณพอสมควร

ในละอองออกมาเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ด้วย
มีพวกโปรตีนอยู่ด้วยแล้วก็มีตัวไวรัสอยู่ด้วย

ที่ถ้าหากว่าเบอร์นี้ออกมาเนี่ย ความชื้นของอากาศน้อยมาก
น้ำเนี่ยที่อยู่ในที่เป็นก้อนออกมา
ที่มันจะดึงน้ำหนักให้มันตกไปมันอาจจะระเหิดไปเร็ว
ไอ้นี่มันก็มันก็ข้นขึ้นเรื่อยๆก็เป็นละอองฝอย
มันก็สามารถที่จะลอยอยู่ในอากาศได้
คือน้ำหนักมันหายไปเนื่องจากว่าน้ำที่อยู่ในกองนี้

มันก็เลยเหยออกไปอ่อนมันหนีหนีหนีกลุ่มไปก่อน
ก็เหลือเล็กๆน้อยๆก็เป็นตัวที่เป็นละอองฝอย
สามารถจะลอยอยู่ในอากาศได้นานพอสมควร

อย่างนี้หมายความว่าจริงแล้วไม่ว่าอากาศจะแห้ง

คือยังไงเชื้อโรคก็ยังลอยอยู่ได้
อาจารย์อย่างนี้ตอนตอนนี้ที่เขาบอกให้ใช้หน้ากากเนี่ยนะคะ
กันเชื้อนี้ได้ด้วยถูกไหมคะ?

เป็นหน้ากากปกติเวลาเราเป็นหวัดเราไอเรา

ปกติหน้ากากธรรมดาที่หน้ากากอนามัยนี่นะฮะ

ส่วนมากไอ้ไอ้หน้ากากที่เราใส่อย่างเงี้ย

ทดลองดูเลยนะฮะว่าต้องแนบแน่นจริงๆนะ

คือเวลาหายใจเข้าออกเนี่ยต้องรู้สึก

เพราะหายใจสบายคล่องแคล่วอย่างนี้แสดงว่ามีรูรั่ว

ท่านจะเห็นว่าในในในในบริเวณที่เขากันจริงๆ
ก็สวมชุดอวกาศเลยไม่ต้องเสียเวลาฮะคุมหมดเลย
ผมยังไม่ยังคิดเลยในใจเลยว่าเอ๊ะถ้าอีกหน่อย

ใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เอ่อความเอ่อ

ในพื้นที่อย่างกรุงเทพก็อาจจะหาลำบากแล้ว

อาจารย์ฝุ่น สองจุดห้า เนี่ย

จังหวัดไหนพื้นที่ไหนที่มันมีฝุ่น สองจุดห้า อยู่แล้วเนี่ย

ร่างกายไม่ชอบสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปอยู่ในปอด

มันก็ดูดซึมไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีปฏิกิริยาได้
ตัวเชื้อเหมือนกันมันก็ลอยป้องกันไปปั๊บมันก็

มันไปเขาเรียกว่าทำลายเซลล์เราได้ด้วย
เข้าไปในเสียงแบ่งตัวมาเพิ่มจำนวนขึ้นมาอีก
แล้วก็ไปไปทำร้ายให้เชื้อไอ้เซลล์ข้าง

ก็ยุ่งมากกว่าไอ้ สองจุดห้า นี่อีกนะ

ฝุ่นขนาดเล็ก สองจุดห้า ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้
มันจะยิ่งพาเชื้อเข้าไปจำนวนมากขึ้น
หรือหรือว่าฝุ่น สองจุดห้า จะยิ่งทำให้ร่างกายอ่อนแอ
เมื่อรับเชื้อแทนที่จะพอจะต้านทานได้
เลยยิ่งอ่อนแอแล้วก็ติดเชื้อง่าย
เป็นประเด็นหลังมากกว่าถ้าว่าในเบิร์นคุณมีเชื้อเยอะด้วย

ถ้าเกิดทำให้ปอดเนี่ยไม่ต้องเสียเวลา
ทั้งทำลายตัว เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะฮะ

มันคนละเรื่องกันแต่ว่ามันทำให้ปฏิกิริยาของปอดสุดท้ายเนี่ย
มันหน้าที่ของมันเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่ไง

หรือว่าเรื่องพื้นที่คนแออัดแล้วนะคะ

อาจารย์ทำไมต้องต้องล้างยี่สิบวินาทีอะ

ตามนี้เรื่องท่านี้ยังระวังบางทีทำเสร็จแล้ว

คุณล้างได้ครบถ้วนจริงหรือเปล่าเอาไปแตะดู
อย่างเงี้ยแต่อยู่บนอาหารจาน เลี้ยงเชฟจะรู้เลยว่า อ่า

จะมีเชื้อโรคติดค้างอยู่ที่มือคุณเป็นต้น
อาจารย์ค่ะถ้าแบบมันเกิดแบบหาน้ำยาล้างมืออะไร
สบงสบู่อะไรไม่ได้แล้วล้างน้ำเปล่าอะ

ถ้าคือถ้าบังเอิญเราไปสัมผัสถูกอะไรเข้านี่นะ

ก็ยังดีนะถ้ามันก็ล้างเอาเป็นมันก็เป็นล้าง
เป็นการล้างเอาสิ่งแปลกปลอมทางกายภาพออกไป
ให้น้อยลงไปนิดหน่อยเท่านั้นแหละฮะ ปริมาณก็น้อย
น้อยลงไปเท่านั้น มันก็ช่วยได้ ค่ะ นอกนอกเหนืออาจารย์ค่ะ
ตกลงแล้ว สมมุตินะคะอาการแรกมา
ส่วนใหญ่เวลาเราไม่สบายอาจจะเช่นไม่สบายตัว
ไม่สบายตัวขั้นเนื้อขั้นตัวไอ้ขั้นเนื้อขั้นตัวเนี่ย

ยังไม่ต้องตื่นตูมไปก็ได้หรือให้ไปหาหมอเลย
อันนี้แล้วแต่อย่างนี้ก็แต่ว่าเราเนี่ยกลับมาจากอูฮันหรือเปล่า
หรือเรากำลังสงสัยว่าเราเป็นโรคที่ร้ายแรงอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ถ้าหากว่าบังเอิญยังไม่มีโรคของไอ้โคโรนามาเลยนะเรามีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวอะไรเนี่ยนะ

มันมีอย่างเดียวที่เราคิดว่าควรจะต้องดูให้ชัดเจนคือคุณเป็น

คุณแค่เพิ่งเริ่มสั่น แล้วพักหนึ่งหายไป
ถ้าตูมีไข้นิดหน่อยเจ็บคอนิด

เราได้อยู่ในลักษณะของกลุ่มเสี่ยงไหม
เช่นเพิ่งกลับมาหรืออาจจะไปในที่ที่คนแออัด

อาจารย์แต่บางทีมันกลัวไปเลยได้ไหมอะ
ไปเลยผมไม่ว่าอะไรไปเลยก็ได้แต่ไปเลยนี่

ถ้าเริ่มขั้นเนื้อขั้นตัวให้ไปหรือว่า

ตัวเองไข้สูงจริงหรือเปล่านะฮะ

ถ้า สามสิบเจ็ดจุดหก สามสิบเจ็ดจุดสอง เงี้ย

คนที่เป็นเขาจะรู้ตัวเขาเองว่าครั้งนี้
ไอ้ที่ใครไอ้ตัวนั้นทำในนี้นะฮะ

เขาก็หายทุกทีอย่างนี้ก็เรื่องของเขาละ

เวลาที่พูดถึงไข้ต่ำไข้ต่ำแปลว่าอะไรฮะ อ๋อไข้ต่ำ
ไข้ต่ำๆมีมีมีไอ้ต่ำคือว่า
คือปกติเราเราถือว่ามีไข้นี่คือ
มันสูงเกินปกติใช่ไหมสามสิบเจ็ดจุดศูนย์ขึ้นไป

สามสิบเจ็ดจุดสอง สามสิบเจ็ดจุดสาม สามสิบเจ็ดจุดห้า ไอ้ที่ต่ำๆ นิดๆเขาจะ รู้สึกอันนี้เรียกไข้ต่ำ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เกิน สามสิบแปดจุดสาม หรือ สามสิบแปดจุดศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย

เป็นคนที่ไม่ได้เดินทางมาจากจีน
ไม่ได้สัมผัสคนแออาจไม่ได้ไปอยู่ในที่
ที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยนะคะ

แต่ว่าคนใกล้ตัวคนรอบตัวเราไปอยู่มาแล้วมา

รู้สึกมีอาการสองวันไปเลยได้ไหมคะ

หรือไม่ทำไมหรือไม่ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย

ผิดปกติมากกว่าจากที่เคยเป็นทุกๆครั้ง
เพราะผมเชื่อว่าอย่างพวกเราทุกคน
ว่าเคยเป็นไข้หวัดมาแล้วเท่านั้นนะฮะ

ถ้ารู้สึกว่าครั้งนี้มันไม่ธรรมดา

อย่างนี้แสดงว่ามันมียาคุณต้องการความช่วยเหลือ
ค่ะอาจารย์มีอันไหนมีอันไหนที่ต้องเราต้องถามกันอีก

โอ้คำถามมันมีก็มีเยอะแยะเช่นเออ

บอกเขาก็ไม่ต้องก็ได้ ยาต้าน

มีบางคนเริ่มสต๊อกตอนตอนสองพันเก้าเนี่ยคนไข้ผมคนหนึ่ง
บอกอาจารย์ซื้อมาเลยซื้อมาสต๊อกไว้ที่บ้าน
ผมมีญาติตั้งเกือบยี่สิบคนซื้อยาที่ไม่
ตอนตอนพันเก้าตอนนู้นนะแต่มันไม่มียาชัดเจนพิสูจน์
อันนี้อยู่ในการศึกษาวิจัย
ยังไม่ยืนยันท่านต้องรอก่อน
แต่ว่าคนเข้าใจผิดนึกว่าพอมีข่าวออกมาในเนี่ยในโซเชียลมีเดีย
ว่าใช้ได้ใช้ได้มีคนเริ่มไปสต๊อกเผื่อไว้ก่อน
ค่ะเพราะฉะนั้นเท่าที่เราคุยกันมาตอนนี้
จริงถ้าเราย้อนกลับไปสักสิบปีนะคะคุณผู้ชม
คือตอนนั้นที่มีไข้หวัดสายพันธุ์สองพันเก้าที่มาใหม่

เพราะอันนี้ก็ระบาดเร็วใช่ย่อยนะคะ

คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือแม้กระทั่งผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

เพราะจริงแล้วไข้หวัดประจำถิ่นจริง

อาจารย์บอกมาทั้งหมดนี่คือความรู้ล่าสุดนะคะ
ที่เรามาช่วยกันช่วยกัน
เหนือจากสื่ออื่นที่พยายามช่วยกันจำนวนมากนะคะ

ไม่ใช่ยิ่งจังหวัดไหนมี สองจุดห้า ฝุ่นนะคะ

คะ สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ
ที่เหลือในไทยรัฐนิวส์โชว์จะกวาดมาให้นะคะ